ลีกกันบ้างนะครับที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดในช่วงบ่ายสองโมงครึ่งที่ผ่านมา
โอ้เกมนี้ยิงกันอุตลุดมากนะไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับ
ไล่เลี่ยงกันแทบจะไม่ทันนะครับทั้งหมด
ต่อเจ็ด ราชนาวีเปิดบ้านแพ้ไปนะครับ ครับ

บอล ก็เป็นเครดิตการทำประตูของพีรพลสัตย์ซื่อ
จากนั้นเจษฎาชูเดชตีเสมอนะครับ

เยือนนำเจ้าบ้านก็ตามตีเสมอ

คงไม่ต้องเน้นย้ำนะครับเพราะว่ายิงกันหัวรัวจริง
และดูดิครับยูตาตามตีเสมอ

แล้วก็เนี่ยครับหนีเป็นสามสองอีกครับ
ยิงทีมเก่าวิรยุทธ์วนเชียงราก
ก็ยกไม้ยกมือไม่แสดงความดีใจให้เกียรติทีมเก่านะครับ
แล้วก็บอลยาวรัชนาวีครับ
ตีเสมอ สามสาม ยูตะ

วันนี้ยูตะโชว์ฟอร์มดีมากครับ

ใช่ครับเปิดยัดเข้าไปแล้วกดดันครับ

ราชนาวีครับมาตามตีเสมอ

สีหนีอีกครั้งครับห้าต่อสี่โดยจักรินต้นเนียมครับ

แล้วได้จุดโทษจุดที่สองยิงตีเสมอห้าต่อห้าครับ
เหลือสองนาทีครึ่งโดยประมาณนะยูตะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเขียบอลเสียจุดโทษทันทีนะครับ

ฟาวครบหกครั้งเท่ากันพีรพลยิงครับ

ใช่ครับก็เลยปิดเกมในการเสียประตูนี้ไปนะครับ

แต่ว่าใครจะไปคิดเลยครับ
ห่างสองประตูรัชนาวีเหลือเวลานิดหน่อยครับ
ยิงเข้าไป หกต่อเจ็ด โดยยูตะ
คนเดียวสี่ประตูแล้วกลับมาเขียบอลเหลือห้าวิ

โอ้ไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่แน่มีโอกาส
เพราะว่าคู่ที่เสียประตูกันง่ายมากบุกปุ๊บยิงเข้านะครับ

โปรแกรมอีกสองคู่ติดตามกันได้นะครับ
กำลังแข่งขันกับห้องเย็นท่าข้ามนะครับ
แล้วก็หกโมงครึ่งจะมีธรรมศาสตร์ยังบัตรพบกับทางศรีสะเกดครับ